มีรถบรรทุกปูนซึ่งเป็นรถพ่วง
คุณผู้ชมมาถึงแยกไฟแดงเบรกไม่อยู่
ด้วยความที่บรรทุกหนักไปหน่อยคุณผู้ชม
เบรกแตกไปชนรถที่ติดไฟแดงอยู่สี่คัน
ส่งผลให้มีคนบาดเจ็บสาหัสสองคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี
คุณผู้ชมดูสภาพนี้นะฮะ

คนที่เขาถูกชนคือรถคันหน้าเนี่ยโอ้โหโมโหไง
วิทย์จะวางมวยจะมีเรื่องกับคนขับรถบรรทุกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ห้วยบงตำบลห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติ

เป็นรถบรรทุกพ่วงซึ่งบรรทุกปูนมาเต็มคันรถ
ซึ่งมีนายก้านอินทวิเศษอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับ
สภาพรถเนี่ยโอ้โหพุ่งขึ้นไปที่เกาะกลางถนน
ปูนที่บรรทุกมาก็ตกมาเกลือนพื้นถนนเต็มไปหมดเลยนะครับ
รถบรรทุกได้พุ่งไปชนท้าย
รถยนต์รถกระบะจอดติดไฟแดงอยู่สี่คันรวด
ก็ส่งผลให้มีสองแม่ลูกบาดเจ็บสาหัสสองราย
คือนางสาวนันทนามาเสถียรแล้วก็เด็กหญิงอนันตามาเสถียรอายุ๑ปีเจ็ดเดือนครับ
ซึ่งนั่งมากับรถมิซูบิชิสีดำ
ทะเบียนครคังวแหวนหกศูนย์สามเก้ากรุงเทพมหานคร
สภาพรถเนี่ยโอ้โหชนอัด
จนด้านหน้ากับด้านท้ายยุบก็ต้องมีการรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสระบุรีครับ
ทางด้านของในก้านซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกก็บอกว่า
ผมเนี่ยขับรถบรรทุกปูนมานะฮะบรรทุกปูนมาเต็มคันรถพ่วงเลย
โรงงานปูนเขาวงเพื่อจะไปส่งที่จังหวัดสาแก้วอันนี้คือคนขับนะครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถมันเบรกไม่อยู่แล้วก็เลยหักพวงมาลัยรถขึ้นไปบนเกาะกลางถนนเพื่อจะหยุดให้ได้
แต่เนื่องจากว่ารถมันน้ำหนักมากคุณผู้ชมเอาไม่อยู่นะฮะทำให้รถนั้นมันพุ่งไปชนรถที่ติดไฟแดงอยู่สี่คันที่ด้านหน้านะฮะ
ไปฟังเสียงของในก้านคนขับรถบรรทุกนะครับ
มันคือเบรกไม่อยู่รถก็ติดไฟแดงอยู่ผมก็เลยหักขึ้นฟุตบาทนะครับกะว่าเอามาให้มันตู้เนี่ยมันไม่ตู้ครับให้มันตู้ให้มันอยู่อะมันไม่อยู่
จากการสอบสวนคนขับรถมิตซูบิชิสีดำคนนี้นะฮะบอกว่า คือตัวเขากับภรรยากับลูกเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านจอดรถติดไฟแดงพอดีจากนั้นรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชนท้ายทำให้ภรรยากับลูกเขาบาดเจ็บด้วยความแรงก็ทำให้รถเนี่ยพุ่งไปชนกระบะด้านหน้าอีกหนึ่งคันรถยนตค่ะ์อีกสามคันรวดรวมไปถึงรถที่ถูก

เสียงช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ ตายมีปัญญาใช้ไหม กูเอารถใหม่เลยนะกูบอกมึงบอกบริษัทมึงเลยนะกูเอารถใหม่เลยนะ เดี๋ยวประกันมาใจเย็น ติดไฟแดงจอดต่อนี่ขับมา เบรกไม่อยู่ถามหน่อยรถแบบเนี้ยสภาพไม่พร้อมขับมาทำไม บริษัทมันอยู่ไหนบริษัทมันชื่ออะไร น้องน้องมากี่คน

ใช่ ถ้าลูกกูตายมีปัญญาชดใช้ไหมค่าแรงมันเท่าไหร่ โอ้โห ขับเอาแต่เงินพวกภาคอีสานเอาแต่แรงงาน นี่ฮะเนี่ยท่อน
สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นดราม่า ใช่ มันกลายเป็นประเด็น แต่คือเราไม่อธิบายรายละเอียดละกัน

เรื่องของคนเจ็บแล้วกันทางด้าน

ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานพร้อมเชิญคู่กรณีทั้งหมดทั้งมวลทั้งสี่คันทั้งคนขับรถบรรทุกเนี่ย
ไปยังสพเฉลิมพระเกียรติเพื่อไปสอบสวนหาข้อเท็จจริง
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับ